คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้โอ้โห เสียบสยองเฉียดเจ้าโลก
จักรยานยนต์พุ่งชนรถบรรทุกเหล็ก รถรับซื้อของเก่า
คุณผู้ชมเขาจะขนอะไรมาบ้าง

แล้วก็มีเสียบออกมาแบบนี้ นะครับปรากฏว่าผู้ชายคนนี้อายุหกสิบปี ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ สวนเข้าไปเต็ม
พี่เขาอยู่โอ้ยขี่รถจักรยานยนต์พุ่งชนท้าย

แล้วพยายามเรียกสติตลอดถามให้พี่เขาตอบ
กี่แผลโอ้ยนี่ครับเหล็กที่บรรทุกอยู่กระบะหลัง
เสียบเข้าหลายจุดฮะสีข้างที่ขา
แล้วติดอยู่กับรถแบบนั้นเอาออกไม่ได้ครับ

เจ้าหน้าที่ต้องคอยเรียกให้รู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา

เพราะดีครับโอ้โหท่านมีสติครับตอบโต้กับเจ้าหน้าที่ได้

ทำงานอยู่โรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งนะ
นี่เบอร์ญาติผมนะโอ้โหสติดีจริง
บอกเบอร์ญาติได้ด้วยคุณผู้ชมฮะ
เหตุเกิดช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
บนถนนสายศูนย์การค้าบ้านฉางเนินประปา
ตะบนบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับ
กู้ภัยเนี่ยช่วยนำผู้บาดเจ็บออกมาได้ครับ
พบว่าถูกเหล็กเสียบที่ไหนบ้างเหล็กเสียบที่ไหนบ้าง
ขาขวาตรงนี้เสียวปราบ

นำส่งโรงพยาบาลบ้านฉาง

ก็ตกใจตัวสั่นยืนปากสั่นเสียงสั่นเหงื่อออกท่วมตัว
เล่าบอกเขาจอดรถรอจะเลี้ยวเข้าร้านจู่ได้ยินเสียงโครมดังใหญ่
ลงไปดูโอ้โหเห็นภาพหน้าหวาดเสียวนี้ลองฟังพี่เขาเล่าหน่อย

รถมาทางฝั่งนู้นเยอะแล้วครับเลี้ยวไม่ทัน
แต่ว่าล่าสุดอาการคุณมานพ ปลอดภัยแล้วครับโอ้โหดีใจด้วยจริงๆโอ้ย
เป็นทุกอย่างให้พวกเราแล้วจริงครับ
เห็นภาพนี้แล้วหวาดเสียวจริงคุณผู้ชม